กรณีนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เขาไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สนสำราญราช
เขาบอกว่าถูกคนข่มขืน เป็นนุ่มคนงานก่อสร้าง ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามของวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจได้มีการออกหมายจับหนุ่มคนนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าจากการสอบสวนไม่ได้เป็นการข่มขืนนะ

ของสงวนของนักท่องเที่ยวสาวอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้เขาแจ้งความเอาไว้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณไซต์งานก่อสร้าง
ตรงข้ามวัดราชบพิษถนนเฟื่องนครเขตพระนครกรุงเทพ
แจ้งตำรวจที่สนสำราญราช
ทางตำรวจเองพร้อมเจ้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
สุดท้ายได้มีการออกหมายจับคนร้ายค่ะ
สารอาญากรุงเทพใต้อนุมัติออกหมายจับ
นายอานัทอุดดีอายุสามสิบสี่ปี
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราว

เป็นคนงานก่อสร้างแถวนั้นค่ะ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เท่าที่ได้รับรายงานจากผู้กำกับการ
สน.สำราญราชยืนยันว่า

ผู้เสียหายก็คือนักท่องเที่ยวสาว
ชาวนิวซีแลนด์วัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้

กับเพื่อนมาเที่ยว

ดื่มกันเสร็จก็ค่อนข้างเมา

ไปเจอกับผู้ก่อเหตุนายอานัทคนนี้ค่ะ

แล้วก็ทำอนาจารย์ลวนลามจับของสงวน

ออกมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปแจ้งความค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ เท่าที่ได้รับรายงานนะครับ ยังไม่ถึงขนาดเป็นการข่มขืนนะครับแต่เป็นการ อนาจาร ยังไม่ถึงขนาดข่มขืนกระทำชำเรานะครับเพียงแต่ว่า ใช้อวัยวะบางอย่างนะครับเช่นมือไม้
ในการลูบคำหรือ

ที่ได้รับรายงานจากฝ่ายหญิงนะครับ

ในช่วงเวลาเกิดเหตุจากการตรวจสอบกล้องวงจร

พาขึ้นไปที่ห้องพัก

นิวซีแลนด์คนนี้เหมือนกับเดินขึ้นไปบนห้องพักแต่ว่าฝ่ายหญิงวิ่งหนีลงมา
เท่าที่สอบถามทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ตัวนายอานัทคนร้ายเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้าง
คาดว่าตัวนักท่องเที่ยวน่าจะหลงทาง ไปถามทางก็เลยมีการพูดคุยกัน ครับ
แต่ตำรวจบอกเลยว่าระหว่างที่สอบปากคำเนี่ยนะคะตัวนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ยังตกใจแล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
พนักงานสอบสวนก็เลยติดต่อให้เพื่อนของนักท่องเที่ยวสาวคนนี้มาช่วยให้ปากคำด้วย
ส่งตัวเธอไปตรวจร่างกายกับคุณหมอด้วยนะคะเพื่อนำรายละเอียดต่างๆมาประกอบสำนวนคดี
และสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปไล่ตรวจเลยกล้องวงจรปิดแถวนั้นนะคะตามเส้นทางการหลบหนี
แล้วก็ไปถ่ายภาพทำแผนในจุดเกิดเหตุส่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะได้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะคุณผู้ชมคะไปที่บริเวณไซต์งานก่อสร้าง
ใกล้กับวัดราชบพิษนะคะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุเลย
ตรงนี้เป็นที่ก่อสร้างตึกสองชั้น ภายในเนี่ยมีวัสดุก่อสร้างอยู่เยอะเลยค่ะ
แต่ตอนนักข่าวเราไปไม่เจอคนงานไม่มีคนอยู่
แต่ว่าใกล้กันกับตึกก่อสร้างเป็นที่เก็บวัสดุ
แล้วก็สร้างเป็นที่พักชั่วคราวของคนงานก่อสร้าง
ตรงนั้นเนี่ยมีรองเท้ามีอุปกรณ์การนอนการอยู่อาศัย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยคุณป้าที่อยู่ใกล้ตรงนั้นนะ
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นคาดว่านักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์คนนี้
น่าจะเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่พักแต่อาจจะคุยกันไม่เข้าใจ
คุยกันไม่รู้เรื่องแท็กซี่ก็เลยไปส่งร้านกาแฟ
เปิดเป็นเกสเฮาส์ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
พอคนร้ายเห็นว่านักท่องเที่ยวสาวคนนี้สวยเมาด้วย
ก็เลยพูดจาชักชวนบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่พัก
ก็คือหลอกนักท่องเที่ยวว่าเดี๋ยวไปส่งให้
แล้วก็พานักท่องเที่ยวสาวคนนี้เข้าไปในที่ลับตา
ไซส์งานก่อสร้างแล้วก็ลงมือลวนลาม
นักท่องเที่ยวเขาก็วิ่งลงมาเพื่อแจ้งตำรวจนะคะ
คุณป้าท่านนี้บอกว่าคนร้ายคนนี้ตามหมายจับเนี่ยจำหน้าได้
เป็นคนงานก่อสร้างที่นี่แล้วเห็นบ่อยมาก
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนผู้เสียหายที่เป็นชาวต่างชาติตอนนี้

แล้วก็ยังนั่งซึมตลอดเวลาค่ะ
เป็นฝรั่ง เมามา เมามาใช่ไหมเขาก็แท็กซี่คงจะพูดภาษาไทยเขาพูดกับภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เขาคงคิดว่าตรงนี้มีเป็น
เกสเฮาอะนะ ใช่ อืมตรงร้านกาแฟ
เขาก็มาจอด จอดใช่ไหมแล้วก็ คงมีคนผู้ชายคนนี้แหละแต่เห็นในกล้องที่เขาถือที่มีคนให้ถือน่ะก็ เขาก็คุยกับฝรั่ง เสร็จแล้วก็พากันเข้า
เข้าซอยนั้นแล้วทำไมวกมาทางนี้ได้เราก็ไม่รู้ก็ เข้ามาในในในไซต์นี้เหรอ?

ว่างั้นฝรั่งจะเข้ามาได้ไง
เขาไม่รู้อะ ใช่ไหม
แต่แต่ที่แต่ที่เราเห็นคือฝรั่งคือนั่งอยู่ นั่งอยู่ข้างนอก

ใจสิเขานั่งอยู่คนเดียวน่าเศร้า

แล้วก็รองเท้าแตะเขาก็ซื้อให้ใส่
สงบสติอารมณ์

เขาบอกว่าเขามากับเพื่อนแล้วหลงกับเพื่อน

แล้วก็เจอกับผู้ชายคนร้าย

ก็เห็นเขาไปกินข้าวฟรีที่ในวัดอะ

เขามีพฤติกรรมแบบนี้ไหมคะ

แต่เราก็กลัวอยู่แล้วพวกก่อสร้างเนี่ย

ก็กลัวอยู่แล้วค่ะ

การก่อสร้างยังไม่เสร็จอะค่ะแล้วก็ตอนดึกๆจะมีร้านค้ารถเข็นขายของอยู่สองฝั่ง
ทั้งฝั่งจุดเกิดเหตุและฝั่งตรงกันข้ามเป็นจุดที่ไม่ค่อยเปลี่ยว
ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายก็คุ้นหน้าเคยเห็นโบกรถเข้าออกซอย
เหตุการณ์นี้ก็ยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่า
คดีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับเลยค่ะ
ให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
โดยมีการประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจทางหลวงตามพื้นที่ต่างๆนะคะ
ให้ช่วยกันสกัดจับ ชาวต่างชาติที่ตกเป็นผู้เสียหาย
พนักงานสอบสวนก็ได้มีการประสานไปที่กองบังคับการกองการต่างประเทศให้ช่วยเหลือด้วย
เบื้องต้นสำหรับเหตุการณ์นี้ก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา
แต่พฤติกรรมของคนร้ายมีเป้าหมายในการข่มขืนเหยื่อค่ะ
กฎหมายบอกว่าเนี่ยลักษณะของการที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้อวัยวะเพศสอดใส่เข้าไป
แต่ใช้อย่างอื่นถ้าเกิดสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของคนอื่น
ก็ถือว่าเข้าข่ายข่มขืน ดังนั้นก็แจ้งข้อหาข่มขืนเอาไว้ก่อน นะคะ อืม ครับ